กินกันสำราญสนุกสนานกันเต็มที่
มากินหนังควายดีกับเรา

พี่มาถึงวันเพราะ คิดถึงเธอ อืมกลิ่น

เคสามไม้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึงใกล้จะสุกแล้ว

เป็นการจี่หนังควาย
เป็นการนำเอาภูมิปัญญาไทยครูซีน
เอาหนังควายเนี่ยนะครับมาผ่านกรรมวิธีต่างเอาไปตาก
แล้วก็เอาไปจี่ไฟแบบนี้นะครับ
ให้หนังเนี่ยนะครับมีกลิ่นออกมาแล้วก็เอาไปเคี้ยว

จริงใช่ไหม ใช่ครับมันก็แบบเหมือนเหมือนอารมณ์ประมาณแคบหมู

มันจะเหนียวขนาดไหน ก็เหนียวเหนียวมากต้อง ลอง มันคงจะหนึบหนึบอะนะหนึบหนึบอะนะเหนียว มาก

ถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตในช่วงหนาวๆแบบนี้นะครับ
มานั่งผิงไฟกองไฟกันแล้วก็แบบจี
จี่ จี่ข้าวเหนียวจี่หนังควายแบบนี้
นี่ของผมนี่มีบริการด้วยนะถ้าเกิดอยู่ไกล

คุณคะดิฉันไม่ใช่สายใสค่ะ นะครับ
แต่ว่าใครจะจุดฟืนจุดไฟตอนนี้ก็ยังคงต้องระวังหน่อยนะครับ

ดังนั้นจะจุดฟืนจุดไฟอากาศค่อนข้างแห้งตอนนี้
อาจจะลุกลามกลายเป็นเพลิงไหม้ใหญ่โตได้นะครับ

เช่นเดียวกับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้นะครับ
ทั้งฝนทั้งลมยังคงแรงต่อเนื่องนะครับ

ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่างของภาคใต้
ยังคงต้องเจอกับฝนแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ

แสดงการก่อตัวของกลุ่มฝนกลุ่มเมฆนะครับ

สังเกตว่าส่วนใหญ่ไปออกันอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ซึ่งถ้าหากดูกราฟิกต่อไปก็จะเป็น
พื้นที่ที่มีฝนตกอยู่ตอนนี้นะครับ

ตั้งแต่ชุมพรระนองพังงาสุราชธานีนครศรี
ธรรมราชภูเก็ตกระบีตรังสตูนนะครับฝั่งนี้นครศรี
ธรรมราช พัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสนะครับ
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวจะออกจากบ้านก็ระวังหน่อยนะครับ
บางจุดเกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้น
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเพื่อความปลอดภัย
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลก็อย่างที่เราได้ติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
ลูกนี้ที่มีการดึงเอาฝน

แล้วก็ค่อยเคลื่อนขึ้นสู่ฝั่งนะครับในบริเวณประเทศอินเดีย
ตอนนี้ขึ้นไปสู่ฝั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าหากพายุลูกนี้อ่อนกำลังลง
ก็จะทำให้กระแสลมอ่อนกำลังลงด้วยนะครับ
สังเกตว่ากระแสลมมาปะทะจุดตรงนี้นะครับค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
ดังนั้นจึงส่งผลทำให้พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับคลื่นจะแรงเป็นพิเศษ

คุณผู้ชมดูสีฟ้าสีม่วงนี่คือคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ

ช่วงที่รุนแรงสุดก็จะเป็นช่วงเย็นนะครับ
จะเป็นช่วงที่กระแสลมแรงที่สุดดังนั้นใครที่อยู่บริเวณตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไล่ลงมาจนถึงบริเวณยะลาเนี่ยนะครับจะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งในระยะวันสองวันนี้ก่อนนะครับ
ทีนี้ เราจะมาดูกันหน่อยนะครับในช่วงหลังกลางสัปดาห์หลังวันพุธจะสังเกตว่ากระแสลมนั้นเริ่มอ่อนลงนะครับ
พายุหายหมดแล้วนั่นก็หมายความว่าฝนแล้วก็คลื่นก็จะอ่อนกำลังลงด้วย
เดี๋ยวมาดูคลื่นนะครับก็จะพบว่าคลื่นนี่นะครับก็กลับกลายสภาพนะครับ
เป็นสีฟ้าใสนะครับก็สามารถที่จะออกเดินเรือได้ตามปกติ
ดังนั้นวันสองวันนี้อาจจะต้องทนหน่อยนะครับมาดูการตกของฝนกัน
สังเกตว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเก้าโมงฝนจะค่อยมีการ เคลื่อนที่นะครับ
ปกคลุมนะครับตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่างโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตกเยอะหน่อย
หลังจากนั้นครับพอไปช่วงเที่ยงช่วงบ่ายฝนจะค่อยมีการลดระดับลงมานะครับ
ก็จะตกในบริเวณทางตอนล่างแล้วก็ไปเน้นบริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่
ในช่วงบ่ายเย็นนะครับก่อนที่จะลงไปแถวประเทศมาเลเซียต่อไปนะครับ
ดังนั้นตั้งแต่ตอนนี้จนถึงช่วงประมาณ ห้าหก โมงก็ต้องระวังฝนหน่อยนะครับ
นี่คือภาพรวมปริมาณฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนใหญ่จะสังเกตว่าไปออกันอยู่แถวๆบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดู สาม วันหลังจากนี้นะครับก็จะพบว่านครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับยะลาเนี่ยนะครับ
ถือว่าเป็นจุดที่คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณน้ำฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษนะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวนะครับจุดที่ตอนนี้เจอภัยทางธรรมชาติเจอน้ำท่วมอยู่
ก็ต้องติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
เพราะว่าฝนยังมีตกต่อเนื่องแล้วก็น้ำจากบนภูเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะไหลลงมาข้างล่างทำให้เกิดความเสียหายอยู่ด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ
ส่วนบริเวณทางตอนบนภาคเหนืออีสานวันนี้อุณหภูมิยังเย็นลงได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ส่วนภาคกลางก็เย็นลงเล็กน้อยบนยอดดอยยอดเขาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ตอนนี้ใกล้จะไหม้แล้วนะเดี๋ยวขอไปดูหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมีรถมา
รถเข้ามารับ ใช่ สั่งมาจากเชียงรายเลย มาจี่ให้เขามามาแล้ว เดลิเวอรี่ จากเชียงราย นี่ไงรถมาจอดรอแล้ว